แม้ว่าวันนี้เธอจะอยู่แสนไกล แต่ความทรงจำดีๆนั้นไม่เคยจางหาย ตราบที่ดาวเต็มฟ้าเธอยังคงวนเวียนในหัวใจ หลับให้
บายสักวันคงพบกัน สุดที่รัก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสุดสัปดาห์นี้อยู่กันกับเชอรี่เช่นเคยนะคะแต่จะบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมคงได้ทราบข่าวการสูญเสียของพระเอกขวัญใจ
มหาชน อย่างคุณปอทฤษฎีไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะรวมไปถึงได้เห็นภาพคลื่นของ

ปอทฤษฎีที่ส่งทั้งกำลัง

สาวเก่งและแกร่งนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่า
เป็นพี่สาวคนสนิทของคุณปอทฤษฎี นั่นก็คือดรบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนั่นเอง

สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะพี่ ปุ๋ม ก่อนอื่นต้องถามเลยนะคะว่าสวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ

เพียงแต่ว่ามัน ด้วยหลายๆเหตุผลมากกว่าที่
มีการคุกคามของแฟนคลับบางคน
ที่ถึงขนาดไปกระชากแขนน้องมะลินะคะ
ก็เลยทำให้น้องปอเนี่ยต้องมาปรึกษา

เขาก็เลยมาปรึกษาว่าจะปกป้องยังไง
เพราะว่าไม่อยากให้เป็นข่าว
เพราะว่าจะมีกระแสบางกลุ่มที่ต่อต้านโบมีช่วงหนึ่ง
ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาไม่รู้จักตัวตนและเขาไม่ฟังอะไรเลย
ทีนี้แต่กับมะลิเนี่ยเขาไม่รู้อะไรด้วย
เราก็เลยประสานงานทางด้านเจ้าหน้าที่ให้

งานคืองานส่วนตัวคือส่วนตัว
แล้วน้องปอยังเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิม

ครั้งแรกที่รู้จักกับผู้ชายชื่อ

ตอนนั้นยังเป็นผู้ใหญ่ลีอะไรอย่างเงี้ยนะ คะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่ที่ ดูสุขุม

ตลกมาก แล้วก็เป็นคนแบบสบายๆ ฮาๆค่ะ ค่ะ

คือจะเป็นขาแกล้งเขาประจำ
ให้เขามีอะไรขำๆกันในกองอะไรอย่างนี้

พอรู้ว่าปอยืนอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะ

คือเขาจะมีการ ข้าพเจ้าคือพูดชื่อ
ทุกคนก็ข้าพเจ้าปนัดดาวงผู้ดีปอทฤษฎี

ข้าพเจ้าวรรณดาวงผู้ดี
แล้วปอเขาก็เลยพูดว่า ข้าพเจ้า ค่ะ

ใช่ ดิฉันจะชอบทำลายสมาธิ เขาประจำเลยค่ะแล้ว นั่นเองค่ะ
รวมถึงเราจะเจอกันตามงานการกุศลก็เยอะ
คือดาราที่ที่ที่รับรางวัลนะประเภทรับรางวัล
หรือว่าไปช่วยงานราชการค่ะ

แน่นอนต้องมีทั้งชื่อพี่ปอชื่อพี่บุ๋มตลอดเลย มันจะเจออยู่

ดังนั้นเราก็เลย นั่งคุยกัน เฮฮาบ้าบอกันอยู่แค่นี้ค่ะ อืม
เลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟกันอยู่ก็มันก็เลยสนิทกันอยู่
มากกว่าพระเอกคน อื่นไหมใช่ มากกว่าพระเอกคนอื่นด้วย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ รู้จักกับอาน้ำอ้อยก็นาน
ก็ไลน์คุยกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะว่าวันนี้น้องปออาการเป็นยังไงบ้าง
อาก็จะไลน์มาบอกประจำว่าวันนี้ลืมตาได้แล้วนะ
วันนี้พยาบาลแปรงฟันให้นะ
วันนี้ลืมตาดูทีวีด้วย
คือเราก็ได้ดูอาการตลอดเวลาค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า
ทำไมพี่บุ๋มถึงได้รู้ก่อนคนอื่นในโลกโซเชียล

พี่บุ๋ม ผลงานละครพี่บุ๋มอาจจะไม่ได้เจอว่าพี่บุ๋มเล่นกับพี่ปอบ่อยครั้งนักใช่ไหม
ถ้าถามในเรื่องของความบ่อยในการเจอกันตามกองละครนี้เยอะไหมคะ?

ถ้าสนิทกันจริงๆในกองละครมาเรื่องเรื่องล่าสุด
ที่ได้เข้าฉากด้วยกันบ่อยแล้วอยู่กัน แปด เก้า เดือน เอายากันยุงมาประชันกัน เพราะยุง เยอะมากฮะ ถ่ายละครแต่ยุงมันเยอะ แถวปทุมธานีแล้วเรา ก็รู้ เลยว่าปอโดนยุงกัดยังไง เราโดนยุงกัดยังไงแต่ปอเคยเป็นไข้เลือดค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ถ่ายละคร แล้วเอายากันยุง อ๋อ ค่ะ อืม
แล้ว คือมานั่ง มานั่งอวดกันนะคะ ว่าใครยากันยุงเยอะกว่า จริงค่ะ ว่าตัวสเปร ย์ยี่ห้อไหนอะไรเป็นแบบรุ่นพัดลมและรุ่นแปะเราคิดดูเราคุยกันขนาดเนี้ย แต่ก็เรื่องล่าสุดคือเอ่อเรื่องสาวน้อยร้อยล้านนะคะ แล้วก็วัยของบุ๋มกับปอก็ใกล้ๆกัน อืมค่ะ ค่ะ อืม

ที่ทำงานแล้วก็แบ่งทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อสังคมด้วยนะคะ
อย่างน้องตุ๊กชนกวนันท์แพนเค้ก
สองคนนี้ก็ทำนา ค่ะ สองคนนี้ก็ทำนาด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเนี่ยปอทฤษฎีก็ทำนา ค่ะ โอ้
เราเลยทำสกู๊ปรวมอะค่ะเราก็เลยทราบว่าใครทำอะไรบ้าง
แล้วก็ยังคุยกับน้องเขาอยู่เลยว่าเออนะดีนะที่กลับไปพัฒนาพื้นที่ที่บุรีรัมย์
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเคยขี่มอไซค์ไปเที่ยว
แล้วไปสร้างอาคารเรียนที่หนึ่งให้มันแห้งแล้งมากเลยอะ ค่ะ
แล้วก็ประชาชนเองนิสัยดีมาก อัธยาศัยดีมาก
ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ใครสักคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงขึ้นมา
แล้วไม่ทิ้งถิ่นบ้านเกิดของตัวเองนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกดีกับตรงนี้ ค่ะ
ถือว่าเป็น เป็นพระเอกจริงๆทั้งในจอแล้วก็นอกจอ
มาที่เรื่องของครอบครัวของคุณปอบ้าง
น้องมะลิแล้วก็คุณโบแวนด้าสนิทสนมกับพี่บุ๋มขนาดไหน
สำหรับมะลิกับโบไม่ค่อยสนิทหรอกค่ะ
เพราะว่าเอ่อเขาจะเก็บตัวอยู่ในโลกส่วนตัวเขาแต่เรา
แต่เขาจะรู้ว่าเราดูแลเขาห่างยังไง
ช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้ในเรื่องของโอเคประสานงานกับเจ้าหน้าที่

ต้องเรียกว่าเหมือนแบบพี่บุ๋มเอง
ปิดทองหลังพระมากๆในหลายๆเรื่องเลย
เขาบอกว่าคนดีกับคนดีศีลเสมอกันมักจะมาเจอกัน
แต่ดิฉันปากร้ายกว่าปอเยอะดิฉันเลยต้องยังอยู่ต่อค่ะ

นะคะสวรรค์เขาเรียกให้ไปรับใช้เบื้องบนค่ะ
ให้ไปอยู่ในที่สบายๆไม่ต้องมาสู้แบบพวกเรา
ดิฉันยังต้องสู้เพื่อสังคมต่อไป ค่ะ

แต่ คือเราเพิ่งว่า ในส่วนของน้องปออยากจะบอกว่าเขาเป็นดาราตัวอย่าง ค่ะ
เวลาที่เขาป่วยทุกคนรู้หมดว่าสะโพกเขาหัก

บางคนแค่แฮ้งมาไม่ยอมมาซะอย่างนั้น

งานการกุศลปอบอกว่ามาปอคือมาค่ะ
ไม่มีเคยเก้าอี้ว่างแปะแปะชื่อไว้แล้วแล้วไม่ยอมมา

เราเห็นเขาจริงว่าเขาทำอะไร
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะชื่นชม
เพราะว่าเขาแบ่งเวลาของเขาได้ลงตัว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานผลงานละครต่อเนื่อง

และงานส่วนตัวเขาก็ให้ ค่ะ

เราจะเห็นได้ว่าน้องเขาไร้เดียงสาที่น่ารักมากๆ

ใครอะไรก็อยู่ในกระแสปอหมด
ถามสั้นเลยทำไมทุกคนรักปอ

ต้องถามกลับไปดีกว่าว่ามีเหตุผลอะไรไม่รักปอ
อะไรคือเหตุผลที่จะไม่รักผู้ชายคนนี้
ผู้ชายหน้าตาดี ผู้ชายนิสัยดี

ผู้ชายที่ทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม
แล้วมีอะไรที่จะไม่รักผู้ชายคนนี้

เพียงแต่ว่าไม่อยากให้ดราม่าอะไร กันอืม
ง่ายๆนะคะ ทุกอย่างเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ก็อยากจะให้เหลือไว้ในความทรงจำที่ดีดีกว่า
เพราะว่าปอเขาคงอยากจะให้พวกเรา

อย่าดราม่าอะไรกันง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าให้พี่บุ๋มฝากอะไรไปถึงพี่ปอ
ถ้าพี่ปอรับรู้ได้พี่บุ๋มจะฝากอะไรบอกไหมคะ?
อยากจะบอกว่า ไปให้สบาย
ไม่ต้องสู้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะ
แล้ว ลูกที่ห่วงภรรยาที่เป็นห่วง

และก็ปกป้องเขาต่อไป

พักผ่อน แล้วชาติหน้าถ้ามีจริง
ขอให้เป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ถึงความรู้สึกลึกๆของพี่สาวคนสนิทเนี่ย
เชื่อว่าหลายคนก็คงคิดไม่ต่างกัน

ขวัญใจของประชาชนจากนี้และตลอดไปค่ะ
เชื่ออย่างนั้นและทุกคนก็คงจะคิดไม่ต่างกันนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป